สวัสดีค่ะ

งจี้เธอต้องขึ้นมานั่งแทนฉันแล้วล่ะอีกหน่อย

ดังเหลือเกินในโลกโซเชียลมีแต่รูปเธอแชร์ไปกันหมดเต็มไปหมด
เธอทำไมเธอกลัวไม่ได้ออกกล้องเหรอต้องไปเดินใกล้ๆแอปเมื่อเช้าเนี้ย
คุณแม่วันนี้หนูตั้งใจจริง
ตั้งใจว่าจะเอาซองกระถิ่นให้คุณแม่ใส่

ทั้งหมดทั้งมวลคนที่ทำให้เกิดทุกข่าว

นี่แหละค่ะเช้ามาปั่นหัวทั้งวัน

พี่มดก็บอกวันนั้นนั่งกันอยู่สามสี่คนพี่มาร์คบอกว่า
นี่มดไม่ได้ยินกูพูดตอนไหนอะว่าฉันบอกว่าชื่อน้องแอฟ

เขาก็บอกว่าพี่มดไม่ได้อยู่แล้วพี่มดรู้ได้ยังไง

หนูบอกคุณแม่ตอนไหน พี่หนุ่มก็บอกว่าก็แกเล่าให้ฉัน
เขาบอกว่าพี่มดเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรู้เองหมด

อุ้ยเป็นฉากฉากฉากฉากประหนึ่งหล่อนเป็นแอปทักษะออนเองไง

รู้ทั้งหมดปกติฉันไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านอยู่แล้ว
เรื่องนี้คนเขาก็รู้กันหมดอยู่ที่ใครจะพูดไม่พูดเท่านั้นแหละ แต่คนที่กล้าพูดคือคุณแม่มดดำคือทุกคนรู้กันหมด
รู้กันหมดทั้งประเทศแหละแต่ไม่มีใครกล้าพูดแต่คนที่กล้าพูดคือคุณแม่หนูต้องปรบ
มือให้ ทั้ เรารู้เรารู้ ทั้งหมดทั้งประเทศรู้เนี่ยนะ รู้เพราะพี่มดดำ ไม่หมายว่าเขาเขา

มีคนเห็นเดี๋ยวโผล่นั่นเดี๋ยวโผล่นี่
จนสุดท้ายเขาก็ออกมายอมรับว่าเขาก็อ่า

คือเขาบอกว่ารู้จักกันเองไหมอะไรอย่างนี้

ฝั่งที่มันจะมีฝั่งที่เขาเข้าไปด่าน้องมิ้นเยอะแยะ

ทุกครั้งที่น้องมิ้นลงภาพก็จะมีด่าประมาณตอนนี้แปดเก้าพันคอมเมนต
คุณแม่เยอะมาก เขาบอกว่าไอจีแมทขึ้นมาสูงขึ้นเหรอ?

คนเข้าไปดูไงว่าทำอะไรอยู่ก็เข้าไปด่ากับคุณแม่แปดพัน
จะได้ระงับสติอารมณ์หล่อนบ้าง
มันช่วยระงับเหรอมันจะแล่นกว่าเดิมนะสมอง

จะหลับจะนอนได้ไงคุณแม่เมื่อคืนแซ่บเวอร์ตีสี่ก็ยังไม่นอน
ไหมล่ะ อู้ด่าอะไรขนาดนั้นขุดกันมาด่า

คุณแม่มดบอกไงว่าฉันชอบอ่านคอมเมนต์คนสนุกมาก

สาระฉันดูอ่านคอมเมนต์คนสนุกสนุก หนูก็ตามอ่านคอมเมนต์
คุณแม่มดนั่งอ่านแล้วสนุกจริงพี่เมย์เหมือนดูนิยายอะ เดี๋ยวมีบทฉาก เนี่ย ไอ้จี้ฉันบอกหล่อนตอนไหนอะ
คุณแม่พูดในรายการตรงนี้เลยคุณแม่นั่งบอกว่าฉันน่ะไม่ชอบดูหรอกดูในไอจีไทยรัฐนี่นี่

สนุกจะตาย สนุกจริงคุณแม่ใช่ใช่
มีคนช่วย มันเหมือนคนเข้ามาแบบสุมไฟเสร็จแล้วก็

บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่เราลืมไปแล้วบางคนก็เขียนมาอีก

อย่าพูดเยอะใช่ไหม คุณแม่คุณแม่เสมอตัวคุณแม่ไม่มีอะไร

ห้าสิบห้าสิบไง เออคุณแม่ประคองดีแล้ว

คุณแม่จะไปแบบดีเกินก็ไม่ดี คุณเป็นคนคิดดี

ดีนะมันไม่บอกว่าคนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้านนี่มันยัง

บางทีก็มโนแจ่มจิรนันอยู่ อืม
เรื่องเดียวที่ไม่เป็นจริงจากปากแม่มดดำ

ตัวเขาเอง อันนั้นแหละคือไม่มีความจริงเลย

ก่อนจะไปถึงก่อนจะไปถึงข่าวที่พวกคุณทุกคนพูดมาวันนี้

ต้องมีแบบนี้แล้วนะลงในสิทธิบัตรทอง
เพื่อช่วยเหลือเด็กที่มีภาวะโตก่อนวัยอันควร

ที่มีฮอร์โมนมากกว่าปกติแล้วโตเร็ว

พฤศจิกายนศาสตราจารย์ในแพทย์ปียสกล

ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ในฐานะประธานกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ก็มีการเพิ่มสิทธิประโยชน์

ชื่อยาว่ายาลูโปเรนิน
แล้วก็ยาทริปโทเรริน

เป็นรายที่พัฒนาการของโรคเร็ว
หากไม่รักษาก็จะเติบโตเร็วผิดปกติ

โตเร็วแล้วก็หยุดเติบโตก่อนวัยอันควร

ส่วนผลต่อจิตใจอันนี้อันนี้อาจจะเยอะนิดนึง
คือเด็กจะมีร่างกายที่เป็นสาวแล้ว

ทำให้มีโอกาสถูกล่วงละเมิดทางเพศ

หรือว่าถูกกระทำชำราวตั้งคันตั้งแต่วัยเด็ก

เป็นสำหรับผู้ป่วยสิทธิบัตรทองเข้าไป

แต่เราต้องยอมรับ ในอนาคตเนี่ย

วันนี้ยาเอดแล้วเดี๋ยวเรารอว่ากฎหมายกัญชาผ่าน
เราก็จะมียาที่รักษามะเร็งได้

จริงปกติก่อนหน้านี้มียาประเภทนี้อยู่แล้ว
แต่ว่ามิลลิกรัมของยาเนี่ยปริมาณยาอาจจะเยอะ
บางคนอาจจะรับไม่ได้ สามจุดเจ็ด กว่านี้ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยบอกว่าเพิ่มขึ้นมาอีกสักนิดนึงดีกว่า

เป็นเพราะเราไปแก้อาหารปัจจุบันไม่ได้ใช่ไหม

ทุกสิ่งทุกอย่างหมูก็เร่งเนื้อแดง

เดี๋ยวนี้บางทีธรรมชาติมันก็หายไปเยอะ มันก็ไม่มีแล้วเนาะ ทุกวัน

ก็เป็นฟอร์มาลีนขึ้นมาอีก ใช่เขาต้องแช่เข้ามา

มันกินกินคนกันเองแล้วกัน พี่หมด เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลูกชายพี่จะมีลูกลูกชายพี่มีแฟนยังก่อน เออว่ะลืม ก็เราค่อยคิดกัน แต่นี่นอกจากเขาบอกว่าโอเคละ ข้ามขั้นตอนไปมีลูกเลย

เวลาทุกวันนี้ใครได้รับออเดอร์ข้าวกล่อง
ใครได้รับออเดอร์กับข้าวเป็นกล่อง

เพราะมันจะ ถือว่ามันมีเงินที่หมุนเวียนอืม
แต่ถ้าสมมุติวันดีคืนดีคุณได้หมื่นกล่องนี้

เยอะเลยนะวันละหมื่นกล่องอะ กล่องละ

ก็คือเขาก็ทำเต็มเต็มที่คือทำสุดพลัง
สาธารณะของกินอุตรดิษฐ์ฮะ
โดยมีข้อความระบุว่าเตือนภัยชาวอุตรดิษฐ์นะคะ
ช่วงนี้ปกติเราจะได้ยินคำว่ามิจฉาชีพ
คือไปโกงเขาไปขโมยของเขาไปอะไร
วันนี้มีแก๊งมิจฉาชีพหลอกลวงทำกันเป็นกระบวนการ

เคสนี้ชาวบ้านเจอคือ

ทิ้งทวนชาวบ้านร้องไห้เสียใจเยอะมาก
แฮชแท็กถ้าใครเจอแก๊งนี้หลอกลวง
สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ
คนจังหวัดเดียวกันยังทำกันได้
อย่าปล่อยให้คนแบบนี้มีที่ยืนในสังคม
ไม่เขาสั่งไปทำไม อะ สั่งแล้วไม่ มาเอา ไม่จ่ายเงินเหรอ คือ
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นวันที่ห้าพฤศจิกายน
ในพื้นที่ตำบลวังกะพีอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ย
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอย่างหนักมาก
คือให้รับทำน้ำทำอาหาร

ยังไม่ได้รับเงินเลยแม้แต่สลึงหรือสตังค์หรือบาทเดียว

คือประธานชมรมสนับสนุนการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเนี่ย
แล้วก็เจ้าของแฟนเพจเฟซบุ๊คสายตรงกฎหมายเนี่ย
ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์ถึงกรณีดังกล่าวว่า
เรื่องหลอกสั่งข้าวและน้ำเนี่ย
ดูแล้วยังไม่เป็นความผิดข้อหาช่อโกง

คนที่ทำไปเนี่ย แต่อันนี้เรากำลังงงว่า

เหมือนกับคนบางคนที่ชอบไปลื้อของ
แล้วก็แบบว่าตามอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ทิ้ง

แล้วก็ มันมีเยอะแ ต่ไอ้ นั่นน่ะมันจะเป็นแค่กลุ่มน้อยเออ นี่โรคจิตมาก เกิน
แต่อันนี้คือชาวบ้านคุณคิดดูแล้วกันว่า
ข้าวหมื่นกล่องเขาจะต้องซื้อหมูหมดไปเท่าไหร่ ใช่เยอะมาก

เขาบอกว่าทั้งหมดจะไปเอาไปเอาความผิดไหม
เป็นความผิดได้แค่แพ่งคือต่อสู้กันไปเรื่อย โอ้โห
เนื่องจากว่าเป็นความผิดทางแพ่ง
การไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจคงเอาตรงนะ
ช่วยไม่ได้เยอะหรอกเพราะเป็นการเรียกค่าเสียหาย
คือต้องไปเอาถ้าสมมุติพูดไปสาวชาวบ้านคือ
ก็ไปเรียกค่าเสียหายจากฝั่งที่เขาสั่งเอง
แค่นั้นเอง ต้องไปฟ้องศาลเองอย่างไรก็ตาม ซึ่งเราก็ตามตัวเขาไม่ได้แล้วอะ
มีคนแนะนำเรื่องการสั่งของว่าถ้ากลัวถูกเบี้ยว
บางทีเขาจะต้องให้จ่าย ถูกต้องไหมครับ มัดจำก่อนอะไรว่าไป

แต่จะช่วยเยียวยาความเสียหายที่ส่วนหนึ่ง
แต่ถ้ามีการนัดไกล่เกลี่ยเจรจาแล้ว
คนที่สั่งอาจจะต้องมีการจ่ายทั้งหมด
แต่คราวนี้ปัญหาคือสัญญาทำไว้หรือเปล่า
คุณได้เอามีข้อความถ้าสมมุติมีไลน์มันก็ยังโอเคถูกต้องไหม
ถูกต้องฮะ ถูกต้องฮะ แอะแอะหน้า
ตบนะ ดูดูดูดู แอบ ไม่จริง เพราะ เพราะเราจะแบบขึ้น
เขานี่ทุกคนไงแต่หนูไม่นะ แล้วนี่คืออะไรนี่

โอ้หล่อนยิ่งสารแหน่กว่าเขาอีกแหละหล่อน
สากว่าเยอะเลยล่ะเนาะ
เหมือนอะไรวันสนิการนี่เขามีสาสาสา
ภาษาจ๋าของหล่อนเนี่ยสารแหน่ เออ จริง สารแหน่ เอาเลยค่ะเอาสังคมเป็นผู้ตัดสินแล้วกันค่ะ
ดัจจริตตายแล้วพี่เหมียวหนูขอบคุณมากสำหรับคำด่าค่ะ

พ่อแม่ทิ้งลูกนอนหลับในรถตัวเองออกไปกินก๋วยเตี๋ยว

ดีด้วยว่ากู้ภัยมาช่วยนะคะ
เมื่อเวลาเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างอุทยานพานทอง ที่ชลบุรีนะคะ
ได้รับแจ้งว่ามีเด็กติดอยู่ภายในรถเก๋งหน้าร้านเซเว่น
ที่นู่นบุญนครคอนโดริมถนนสายบ้านเก่าพานทอง

รีบไปให้การช่วยเหลือนะคะเพราะว่าเป็นรถเก๋งทะเบียนงจ
ชนบุรีจอดสตาร์ทเครื่องอยู่ริมถนน
มีเด็กชายนิกกี้สามขวบเองติดอยู่บนเบาะหลังรถ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะยี่สิบนาที
กว่าจะงัดออกมาได้ก็ปลดล็อกได้

จากการสอบถามนางสาวชนันชิดาแม่ของนิกกี้
เปิดเผยว่าหลังจากที่เลิกงานมาก็ดึกแล้วนะ

ก็เลยเอาเปิดแอร์ปิดประตูล็อก
เพื่อปิดประตูปิดประตูไว้แล้วก็ออกไปกิน

ปิดกระจกแล้วก็สตาร์ทรถไว้ให้ลูกแบบนี้นะคะ
พอลงไปทานก๋วยเตี๋ยวกลับมาปรากฏว่าประตูเปิดไม่ออก

พอออกไปเนี่ยสักพักนึงมันก็จะล็อก
เตือนภัยด้วยค่ะสำหรับพ่อแม่ที่มีลูก

เพราะว่ามันไม่แน่นะเกิดเขาช่วยไม่ได้
แล้วรถที่เปิดแอร์ไว้อย่างนี้นะคะ
ที่มันออกมาไอ้ควันรถนะฮะ มันย้อนกลับไปเวลาเราจอดรถทิ้งไว้นานๆ เออเหมือนคนฆ่าตัวตายที่ที่เอาท่อย้อนกลับไปในรถแล้วเก็บ ค่ะ ถ้าเราเปิดแอร์

อันนี้โชคดีที่หนูน้อยไม่เป็นอะไร
ซึ่งที่จริงแล้วเหตุการณ์นี้มีเกือบทุกเดือน

ดีว่ารถเนี่ยไอ้ท่อคงไม่ย้อนเข้าไป
แล้วอยู่ใกล้แล้วมีเจ้าหน้าที่มาช่วยทันเนอะ
จี้เธอไม่ไปทำพิธีกับอาจารย์ฤษีต้อมน้อยล่ะ

หล่อนลองทำที่สมมุติเป็นยังไงยังไง วางอย่างนี้ตอนแรกก็ว่าอะไร

เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวช่วยบอกนิดนึงว่า

เสน่ห์ คือเสน่ห์นางคราง
นางคลางเดี๋ยวนางคลางมาอีก
ควรคางเหมือนกำลังร่วมเพศกันอยู่
เมื่อวานนี้ครับคลิปนี้โดนแชร์ออกไปเยอะเหลือเกิน
แต่ปรากฏว่าคลิปนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยใช่ไหมแองจี้

ยม เชิญอาจารย์จากประเทศไทย ชอบอะไรแบบนี้

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะเรื่องนี้ฮะ น่ากลัว
มีเรื่องคนที่เขาขโมยของเราก็
มักเจอเวลาไปเข้าไปซื้อของเจอคนขโมยของต้องเป็นของนู่นนี่นั่นใช่ไหม
แต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะมีขโมยแปลกมาก
ก็เมื่อวันนี้เมื่อเวลาเมื่อวานนี้นะคะตอนหกโมงเย็นเนี่ยที่ศรีราชาชลบุรีอีกแล้วนะคะ
นางธนพรพรยิ่งอายุ สี่สิบ ปีแม่ค้าขายของชำในตลาดสดเนี่ย
ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เขาบอกว่าจับคนร้ายลักถุงพลาสติกพลาสติกร้อนใส่แกง

เขาเป็นแม่ค้า อยากซื้อไหม ไม่รู้คือมีของให้ขโมยมากมายเลย
เอาถุงพลาสติก ขนาดหกคูณเก้าใบเล็กด้วย จำนวนสี่แพ็ค เพื่อ กี่
แล้วก็ขึ้นจักรยานหลบหนีไปคือเนี่ยถุงพลาสติกที่เป็นแพ็คอย่างนี้
แล้วมันเยอะแยะใช่ไหมจะหยิบไปสิบแพ็คก็ได้หยิบไปสี่แพ็ค
แบบว่าเป็นโจรพอเพียงมากเลยนะฮะ
คนร้ายก็ใส่ช่วงชุลมุนวิ่งหลบหนีไป
ขอให้ตำรวจมาตรวจสอบด้วยตำรวจสายตรวจเข้ามาตรวจสอบ
หายยังไงก็งงตำรวจเออมันเอาไปสี่แพ็คค่ะคุณตำรวจค่ะ
สอบส่วนผู้เสียหายก่อนจะยึดจักรยานยนต์ของคนร้ายไปตรวจสอบ
ใต้เบาะจักรยานยนต์พบผงปรุงแต่งรสชาติอาหารอีกสี่ห่อใหญ่

พร้อมทั้งนำผู้เสียหายไปลงบันทึกประจำวันด้วย
หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงคนร้ายเนี่ยกลับมาที่ร้านขายของชำ

ไก่เกลี่ยกับเจ้าของร้านของคุณธนพรบอกว่า
นะเดี๋ยวจะให้ให้ตังค์ชดใช้ไม่ต้องเอาเรื่องได้ไหม

เจ้าของร้านบอกว่าสงสัยจะทำมาเยอะไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมทำก่อเหตุต้องทำหลายครั้งแน่เลย

อันนี้คือทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ห่อนี่น่าจะสักไม่ถึงร้อยอะ

เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก็คนขโมยในชื่อนางเดี่ยว
อายุสี่สิบห้าปียอมรับสารภาพว่าขโมยถุงพลาสติกร้อนไปจริง

เออ ถุงพลาสติกสี ไม่ใช่เลย
ไปทำกับข้าวเหรอ
ทำอะไรวะ ทำกับข้าวเลยจ่ายพันหนึ่ง ไม่ทันแล้วขอแบบ

มันอาจจะขอร้องคุณแม่ว่าคุณแม่ค่ะซื้อวิกให้หนูได้ไหมคะ
ตายแล้วทำไงดีคุณแม่ ไปตายสิลูก ฉันบอก

หนูไปเดินซื้อของให้แองจี้ทำไมแองจี้เป็นแม่ง

กรรมเป็นสิ่งที่ดีคนแบบนี้เยอะในสังคมคุณแม่
พี่รุ๊ดเขาเป็นคนดีเขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เขาก็ทำให้ทำให้ ต้องอ่านข่าวกันแล้ว เอาเร็วๆเล่าข่าวอันนั้นให้ฟังหน่อย เล่าสิ อ่านตามให้สนุก
คือจากกรณีออนไลน์เมื่อวานนี้ไทยรัฐออนไลน์ก็มีการแพร่ภาพนะฮะ
คลิปการทำพิธีของฤษีต้อมน้อยหรืออาจารย์ต้อมน้อย
โดยผู้ประกอบพิธีเนี่ยฤษีได้มีการวางประหลัดขิก

ไว้บริเวณหว่างขาของหญิงสาว
ก่อนที่จะสั่นกระดิ่งดิ้งอย่างต่อเนื่อง
ปรากฏว่าหญิงสาวที่อยู่ในคลิปดูเสียงสักนิดนึงไหมฮะ

หญิงสาวที่ปรากฏในคลิปเริ่มเอ็นหลัง
จนถึงขั้นนอนหงายไปบนกับพื้น

คล้ายกับมีการมีเพศสัมพันธ์หรือการร่วมเพศกันอยู่
ความคืบหน้าครับนายรณรงค์แก้วเพชรทนายความเปิดเผยว่า ว่า
เสียงที่ปรากฏในคลิปเป็นลักษณะของคนที่มีเพศสัมพันธ์กัน
เอาจริงคือไม่สามารถเผยแพร่คลิปนี้ในโซเชียลประเทศไทยได้โดยเด็ดขาด

ไม่ทันแล้วล่ะค่ะไม่ทันแล้วล่ะค่ะ

กฎหมายก็พูดกันเข้าไปเขาบอกว่าถือเป็นความผิด
ส่วนคนที่เอาผิดคือคนที่เผยแพร่คลิปลักษณะนี้
แล้วใครเป็นคนเผยแพร่ล่ะเนาะในทางกฎหมายสามารถเอาผิดผู้เผยแพร่ในทางความผิด
พรบคอมพิวเตอร์คือการเอาข้อมูลรามกอนาจารย์
โถ ทำได้จริงเหรอ
การเอาข้อมูลลามกอนาจารย์สู่ระบบคอมพิวเตอร์โดยประการที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้
หากพบคลิปลักษณะดังกล่าวบนสื่อออนไลน์ให้แจ้งตำรวจ
ถาม ฉันที่ฉันถามตรงๆแองจี้
อย่างเธอนั่งดูคลิปไอ้พวกนี้ทั้งวันอย่างนี้

เหมือนคุณแม่รู้เรื่องพี่แอฟจริงอะ

ใครที่ก็แล้วแต่คือตอนนี้เขาจะต้องไปหาต้นต่อว่าใครเป็นจุดเริ่มต้นในการเผยแพร่คลิป
แต่เราก็แค่จะบอกไปว่าเราไม่ต้องโลกสวยมันแพร่ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
วันเต็มคนดูคลิปนี้กันหมดแล้ว
หากผู้กระทำมีความสมัครใจมีความยินยอม

เนื่องจากเป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็เป็นเสรีภาพ
รวมถึงเป็นสิทธิเพศที่สามารถทำได้
โดยทั้งสองฝ่ายจะต้องมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์แล้วเท่านั้น

ในขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวลงพื้นที่จังหวัดกาลสิน

โดยทราบข้อมูลจากญาติว่าระบุตอนนี้เจ้า
ทัวร์เวอร์ทัวร์เวอร์ทัวร์ ต่างประเทศ

ดังจริงแม่เพราะของของของไทยนี่คือแบบเธอขายดีมาก

ครูบากฤษณะไงโอ้โหเหมา เขาบอกว่าศพอะ
ศพศพเด็กตายท้องกลมเนี่ยทุกวันนี้หายหมด

โหน ตามหลุมศพนี่แหละ

เด็ดถึงตอนนี้มีช่วงตำรวจเนี่ยปราบปรามเกี่ยวกับเรื่องกุมารทองนะ
เพราะว่ากุมารทองเวลาเอาไปที่ไต้หวันทีเนี่ย
หลักกุมารทองที่เผาแล้วเนี่ยมูลค่าเกินสองแสนนะ

คือคนก็ไปหากินกับศพ
ทุกวันนี้คนไม่ได้กลัวผีกลัวส่างแล้วอะ
ก็เหมือนกับคนไปยกตู้ตู้บริจาคออกมา ทุกวันนี้มันกลายเป็นธุรกิจที่เรามองไม่เห็นอย่างอาจารย์หนูเห็นไหม อาจารย์หนูศักดิ์ศักดิ์ทำไม
คนยังต้องเอาทุกวันนี้อาจารย์หนูยังสักได้อยู่เปล่าฉันไม่รู้แต่ก็ยังต้องจ้างอาจารย์หนูไปสัก
ครูบากิษณะใช่ไหมแองจี้
ครูบากิษณะเขาบอกของเครื่องรางของขังเป็นแสน
แสนนะ ใช่คนเอามาแบบ

คนจง คือ ข้าม เท่าไหร่ก็เอา

ที่สามอย่างที่ดังคือหนึ่งคือไอ้ไข่

หรือแบบที่คนเก็บไว้แล้วเอาไปทำเป็นเครื่องประดับ

นี่คือบินมาเอานี่ที่เฉพาะแล้วก็กลับไป
ฉันไปเลี่ยมพระอะมีแต่ครูบากิจสนะทั้งนั้นเลยอะ
ตรงที่แหล่งเลี่ยมพระเขาบอกว่าของพี่ต้องนานหน่อยเพราะว่าคนจีนมาเลี่ยม

พัน คนจีนคนอะไรเขารู้จักคุณแม่มดดำ
วันนั้นมีคนเอาของครูบากิษณะมาให้เราเนาะมีคนคนคนมาเล
เอาให้พี่ ดูรายการมูไนท์
เป็นแฟนคลับรายการมูไนท์เอาของครูคือคนมาเล

ฉันก็นึกว่าของแบบว่าไม่กี่ร้อยส่วนใหญ่ก็มี
ปรากฏเอามาให้ฉันน่ะห้าหมื่นบาท
แล้วให้ผู้ติดตามฉันคนละหมื่นหมื่นหมื่นหมดเลย
จริงเหรอเพราะว่าเขาดูจากรายการแล้วก็เลยแบบ คือแบบแหวะเครื่องประดับ

แต่ของที่จะบรรจุเข้าไปเนี่ย

จะเอาใส่สามชิ้นสองชิ้นห้าชิ้นหกชิ้น

ไม่แต่แบบแสดงว่ารักพี่มากให้พี่

คุณจะเอาเพชรก็ได้เอาเป็นทองคำเป็นพลอยอย่างนี้ก็ได้
แล้วของแพงนะแม่มดดำให้ผู้ชายหมดเลย

เก็บตัวเองเก็บกับของอะไรไม่รู้ไว้

ย่าฉันน่ะอายุแปดสิบเจ็ดนั่งดูรายการแล้ว

กูก็มึงก็พวกมึงนี่แหละ เขาไม่ยกให้คุณแม่หรอกเพราะหลานคุณแม่จองกันหมดแล้ว นี่แหละอีบ้า โอ้ใช่พี่มดดำมีหลานที่บ้านเยอะหลานที่น่ารัก
บอกข่าวนี้เนี่ยพี่มดดำเล่าคนเดียวรู้

อ๋อต้องแองจี้แองจี้ซุปเปอร์สตาร์ว่ะ
เขาบอกพี่แอฟทักษะออนเผยความรู้สึกครั้งแรก

เดี๋ยวเรามาฟังว่าเป็นยังไงช่วงหน้าค่ะ

เพราะนางปั่นแล้วหลอนประสาทแอปทักษะออนทั้งวัน

ไม่คือเมื่อเช้าเราก็เครียดกันมากคุณแม่ว่าตัดสินใจ
คือแบบเราก็เกรงใจพี่แอฟไงที่ต้องมาอยู่
คือมาเล่าข่าวนี้คือมาอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็สงสาร
เราแบบเอ๊ะเขาจะว่ายังไงแต่พี่แอมเขาก็บอกว่า
เขาแยกแยะได้ว่าอันไหนคือเรื่องส่วนตัวอันไหนเรื่องงาน เออเขา นางเลิศนะ
เขาบอกว่าเขาไม่เป็นไรเพราะเรื่องเขาจบไปแล้ว
คือเขาจะไปคบกันอะไรเขาไม่สนใจเพราะเขาจบของเขาไปแล้ว

คือตอนแรกก็ไม่มีแล้วเรื่องนี้ก็จบแล้วนะ

หนูก็นอนดูเนี่ยพวกเก็ตจงแก๊เจ็ตเอ้า
อะไรอย่างนี้หนูก็เข้าไปอ่านก็เป็นฉากที่คุณแม่อยู่ในรายการ

ปรากฏว่าไปเจอพี่ม้าอีกวันรุ่งขึ้น

เอ๊ะหรือพูดก็สรุปไปสรุปสรุปมา

เหมือนมีพยางออกเหมือนแอปหรือแพทย์นี่แหละอย่างหนึ่ง
แต่คือเสียงมันไม่ออกแต่มันเป็นอาการอ่านปากของคุณแม่
คือคุณแม่ก็ยังงงเอ๊ะฉันพูดหรือเปล่าวะ
คือสรุปไปมาก็คือแบบเออเออฉันพูดก็ได้วะ เออ
รับฉันพูดทำไมเนี่ย เห็นไหม
ล่นใหญ่มากเลยนะ พอฉันพูดเนี่ย ทุกคนก็ดังกันหมด แล้วจะทำยังไงล่ะ หรือให้ไม่ให้ฉันพูดดี อะก็เลย เออ เออ
คุณแม่พูดเถอะฉันก็เล่าตามข่าวนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวฉันอ่านตามข่าวนะคะ ไปถามแม่มดดำวันพรุ่งนี้แล้วกันว่าตกลง เออ
เขาพูดอะไรถึงฉันบ้าง เออเอาโยนมาให้ฉัน
พี่เล่าเลย ว่าอะไรเกิด ขึ้น เอา ง่ายๆคุณสงกรานต์ก็มาเปิดใจกับไทยรัฐออนไลน์เนี่ยแหละ

เขาก็เหมือนจะอยากจะเริ่มต้นกับคุณแมท ค่ะ

คนก็ไปมุ่งประเด็นไปที่กลุ่มเฟอร์บี้
เมื่อวานคุณแต้วก็ออกงานแล้วถูกต้องไหมฮะ

แต้วก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง

ก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเขาคนไปเจอกันเองแต่ขนาดเดียวกันทำไมกระแสไป
ถึงมิ้นกันเยอะจังเลยแองจี้ อุ้ยตอนหล่อนตอบเร็วๆ ก็คนใกล้ชิดกับคุณแม่คนไปโทษใครล่ะ
นาทีอย่างนี้นะที่เวลาถามว่า ก็เขาอยู่อะเขาเป็นหนึ่งเขาเป็นว่าที่สะใภ้ถูกไหมคะคือคบกับน้องอยู่ เขาเขาออกนอกออกในเขาก็รู้จักทั้งพี่แอฟทั้งพี่สงกรานต์แล้วก็เขาก็เป็นเพื่อนแก๊งเดียวแก๊งเฟอร์บี้ มันก็ ตกเป็นผู้ต้องสงสัยโดยปริยายไป น้องภูผา แก๊งของคุณแมทอีก แต่สงกรานต์เขา
บอกแล้วว่าไม่เกี่ยว เขาบอกเขาเจอแมทที่ฟิตเนส ฟิตเนสที่ไหนอะ เขาบอกไม่เกี่ยว บางทีเขาอาจจะเขาอาจจะ spark ตั้งนานแล้ว แต่เราเพิ่งมาเพิ่งมาเจอว่าอยู่กับมิ้นท์หรือเปล่า
แต่เขาอาจจะรู้จักกันตั้งนานแล้วไง ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ทุกอย่างเป็นความรักเป็นสิ่งที่ดี แน่นอนแชร์
พรหมลิขิตกำหนดให้คุณมาเจอกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหรอคะ ดัดจริตจังเลยอะแองจี้ อ่าน คือหล่อนดูลวงแล้วดูจกตา มากเลยอะหล่อนจกตามากแองจี้ ล่าสุดมันนั่นแหละเป็นคนส่งสัญญาณฉันเป็นคนนั่งดูรายการทีวี ส่งสัญญาณให้ไอ้แพทไอ้แพทเป็นคนบ้าจี้ อันนี้ไม่ผ่าน อันนี้ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน เอาใหม่ค่ะ เลยเลย เลยเลยเลยไปเอาเลยไปไปดูเมื่อเมื่อเช้าคุณ คุณแอฟส่งสัญญาณบอกว่า
อยู่ใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยที่เจอกันทุกเช้า

ไม่มีอะไรนอกจากขอบคุณจริงค่ะ
พี่แอฟนี่แหละพูดที่นี่เพราะว่าเราเลี่ยงที่จะไม่พูดอาจจะไม่ได้ในสังคมนี้
แต่พี่แอฟจะพูดที่นี่ที่เดียว

แต่ทั้งหมดทั้งมวยแองจี้ไง

ฉันเห็นเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วฉันเป็นคนที่ดูรายการทุกรายการอยู่แล้ว

ไม่เขาบอกว่าเขาขอบคุณเขาบอกว่า
เขารู้สึกอบอุ่นที่มาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน
เขาบอกว่าเนี่ยขอบคุณตอนเย็นด้วยที่พี่มดพี่ม้าคือแบบ
ไม่ได้แบบทำร้ายเขาหรือด่าเขาอะไรอย่างนี้

ฉันไม่ได้ร้ายขนาดนั้นความร้ายอยู่ที่
แต่ว่าในรายการโดยรวมไงว่าทุกทีเนี่ยเราก็จะไม่

เพราะเราเป็นรายการที่กล้าพูดที่สุดในสามโลก
คือคนอื่นเขาไม่กล้าพูดหรอกคุณแม่มดดำคุณแม่มาจะกล้าพูด

คุณพี่หนุ่มเขา เขาเป็นบาริสต้า
นี่กว่าขงเบ้งคุณแม่ ชงเข้มคนนั้นเป็นบาริสต้า อันดับหนึ่ง บาริสต้า คือเอา
ง่ายก็ออกไปแล้วนะครับโดยที่ช่วงหนึ่งแพทย์นับประพาได้พูดถึงกระแสข่าวที่สาวมิ้นท์ชลดาเนี่ย
เป็นแม่สื่อให้กับหนุ่มสงการกับแมทแอปได้พูดเสริมว่าไม่ต้องมิ้นก็ได้
เดี๋ยวช่วยเป็นอีกคนหนึ่ง เออ้ โอ
แล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องของเขาเลยคุณแม่

เธอเป็นเมียสงการด้วยเหรอเธอ สงการคุณแม่เขารู้กันหมด เราก็เราก็วิเคราะห์วิจารณ์ไง

ต้นเรื่องเป็นยังไงท้ายเรื่องเป็นยังไงมันไม่ยากเลย
กฐินที่ต้องไป ทอด เหมือนเหมือนคนชอบพิมพ์มาในทวิตเตอร์ในเฟซว่าทำไมแองจี้รู้เยอะจังเลยคะ ก็หนูศึกษาไง อะก็เหมือนเราศึกษาเรื่องพระเครื่องคนศึกษาเรื่องเพชรเรื่องพลอยเราก็ต้องศึกษารู้ไหมคะ อ๋ออ๋อรู้สึกษา

ใครฆ่าประเสริฐ เชิญพี่กบมาบอกเลยว่าใครฆ่าประเสริฐ

อาทิตย์นี้ตอนจบอาทิตย์นี้ตอนจบคุณแม่

เริ่มเลิกถามละ เริ่มเห็น แล้วแล้วใครฆ่า เพราะเริ่มเห็นแล้วว่าใคร ฆ่า
แต่ก็จะถามว่า เออหนูว่าน่าจะมีอะไรพลิกล็อกอีกหรือเปล่า จริงๆไม่มีอะไรบอกมาตรงๆอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อ ไม่
ไม่มีไม่มีสัญญาไม่มีอะไรทั้งสิ้น อ่า ไม่พูดแล้ว พี่ตอบเขา
ผมพูดตรงนะณวันนั้นถ้าตอบว่าอะกูเมธฆ่า

ใครจะเชื่อ แล้วก็ก็ต้องถามต่อว่าทำไม ถูก
แบบว่าเล่นละครแล้วคนตามว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนฆ่า
ตั้งแต่ต้นเรื่องเลยมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วยังไงต้องเจอคนอะ

ก็เจอก็ สวัสดี

มีคนมีคนมีนู่นเอานี่เอารูปพี่

แต่ทำไมคนยังพูด ถึงจนจะจบอยู่ แล้ว พูดถึงอยู่แต่ ไม่หลบใช่ไหมไม่หลบคนถามไม่หลบ ไม่หลบไม่หลบ ไม่หลบฮะโอ้ยป่านนี้แล้ว พี่ก็
คือคืออะมันเหมือนหนังฝรั่งเคยดู Sixth Sense ไหม เออ

พระเอกเป็น ผีล่ะ บรูซวิลลิสเป็นผีตบเลยนะอีโน่ไงมันมาบอกพี่ ตบ

บอกไม่ได้ไงบอกก็ บอกแล้วก็ไม่ สนุก บอกแล้วมัน ก็แหมไปดูแล้วมันก็ไม่สนุกห้ามบอกเดี๋ยวมันไม่สนุก เออ มันจะ ไม่สนุกเป็นผลงาน masterpiece อันหนึ่งเลยนะพี่บอกให้ ผมบอกได้เลยผม

สบายที่สุด นอนเฉยๆแต่พี่กบบอกไม่สบาย นอนเฉ
นอนอีก โอ้โหนอนอยู่นอนอยู่ห้าชั่วโมงคือผู้กำกับห้าม

กำกับโรคจิตหรือเปล่าฮะ ไม่มันมีหลายคน มันมีหลายคนเข้ามาเห็นไงเข้ามาเห็นแล้วก็เดี๋ยวตอนพอเขาไปให้การเนี่ยมันก็จะต่างๆ นานาไป นอนอยู่ ห้า ชั่วโมงบนพื้นปาเก้ Continuous เฉพ
นั่นฉากเดียว ฉากโดนยิงฉากเดียว ไปเดาว่าอาม่าฆ่าบ้าบอ เออคุณไม่ลองไม่น่าคุณไม่มดน่าจะลองเล่นนี้ปะนะตายแต่ตอนแรก ไอ้ที่ยายที่เอาหลอกด่าฉันหรือเปล่า ฉันกำลังถามเรื่องไก่กาประเสริฐแล้วก็จะไปเล่นแล้วตายตั้งแต่ตอนแรกทำไมล่ะ เอาอีกแล้วเหรอ ได้นอน ห้าชั่วโมง แม่ หนูดูละครทีวีแบบแบบแบบนี้ แม่งถามเลยใช่ป่ะเอออยากรู้ไง อยากรู้ว่าใครฆ่าเขาเขาตายเพราะอะไรทำไมคนถึงอยากรู้

คุณแม่หนูก็ติดมากพูดตลอดเหมือนกัน
แต่ว่าอย่างพี่กบบอกไปเดี๋ยวลองไปดูตอนจบคุณผู้ชมดู

สองตอนสุดท้าย ไม่ยืดเหรอไม่เพิ่มเหรอ ไม่ยืด

แต่ซ้อมก็ต้องวอร์มร่างกายวอร์มเสียงต่างๆนานาให้ร่างกายมันพร้อมที่จะเล่นจริงๆ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนเราได้ออกกำลังกายทุกวัน แต่มันเหมือนมีอะไรไม่รู้นะจะไม่ค่อยเป็นไรอะ พวกเล่นละครเวทีช่วงเล่นอะ ช่วงเล่นไม่เออไม่ค่อยเป็น ไม่แต่พี่กบเป็นคนที่ใช้ชีวิตสุดไง แต่กบแต่กบออกกำลังนะหมายถึงว่าตอนเล่น เป็นคนที่แบบว่า สุดจริงๆ ออกกำลังตลอดเนาะ
พี่กบมีวิธีดูแลสุขภาพจริงแล้วเนี่ย
ว่าหนึ่งทำไมแบบไม่แก่เลย

พี่กบมันน่าจะแก่กว่านี้เอา ตรง พี่กบไม่อ้วน พี่กบไม่ดูอ้วนเลยแล้วก็แบบเป็นรูป

ก็เล่นละครเวทีเนี่ยย้ายบ้านด้วยย้ายบ้าน

จริงแล้วพี่กบเป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลตัวเอง

โฆษณาปัญจ โฆษณาปัญจภูตะ
ถ้าสมมุติเราเห็นเพลงที่ตรงนั้นก็คือ

จะไม่รู้จัก เขาหกสิบสี่ ไม่รู้จักไม่ทันพี่ ก็คือก็คือ ออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอแล้วก็โดยที่
มีปัญ จภูตะ ฮะ ใช่ฮะอันนี้มันเป็นสมุนไพร สามสิบเก้า ชนิดที่คือเป็นสมุนไพรใช้ศาสตร์จากจีน ไทย อินเดีย ไอ้ตัวนี้ช่วย ได้ไงมันดียัง ไงอะทำไมออกกำลัง กายแล้วกินอย่างนี้ช่วยยัง ไง พี่ ต้องแบบ ดื่มอันนี้ด้วยใช่ไหมคะต้องกิน มันช่วยอะไร อะพี่ คืออะไรพี่อ่า อืม
ภูตะ ปัญจภูตะ ภูตะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นการผสมผสานระหว่างแบบว่าแพทย์
เหมือนเป็นแพทย์ทางเลือกได้เหมือนกันเนาะสามแพทย์ทางเลือก
แต่ข้อสำคัญคือเป็นเป็นเขาเรียกวิธีสมัยใหม่
อย่างน้อยๆก็คือสะอาดแน่นอน อืม

เขาจะมีจอกมา สามสิบ ซีซี ช็อต ฟังดู ดีไหมอะ อะจอก ช็อต ฮะจะ สามสิบซี ซี อ๋อจอก เธอใช้ศัพท์จอกวันละเหรอคะ วันละช็อตวันละช็อตมันเป็นช็อตช็อตช็อตเออช็อตโอเคช็อต ดีกว่าค่ะ ขอบคุณ ขอเปิดดูหน่อย นะ ไม่ แล้ว แล้วมันดื่มยังไงพี่ พี่เปิดดูข้าง ใน เออดื่ม

มันก็ไม่ดี ไม่ต้องผสมผสมนู่นนี่นั่น

และรสชาติเนี่ยอย่านึกว่าเป็นสมุนไพรแล้วจะเหม็นหรืออะไร

กลิ่นคือกินเข้าไปเนี่ยเหมือนกิมจ้อ

ฉันก็ไปปึงปังได้อย่างเธอจะหาซื้อได้ที่ไหน

มีของมาแจกอยู่แล้วโถพี่เหมียว

เป็นตัวแทน

อันนี้จริงคือทานแล้วรู้สึกแน่นอน
อันนี้รู้สึกรู้สึกรู้สึกได้เลยว่าหลับสบายขึ้น

ได้หมดเนาะน้องจะได้เริ่มเลยอย่างนี้อะ
กบค่ะมีผลงานอะไรอีกบ้างคะหลังจากประเสริฐเนี่ย
ก็เดี๋ยวตอนนี้มีละครเวทีนะครับ
ก็จะเล่นถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
โอเคก็ไปดูกันได้ สุดสัปดาห์นี้ และ นี้นะครับ

บางคนก็ถามว่าไหว้พญานาคกันอะ

เท่ากับตึกสามชั้นอะ อ่า เห็นแบบชัด
แต่ทำไมเขาถึงได้เห็นชัดขนาดนั้น
เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้แต่อันนี้เขาเห็นกับตาเราเหมือนกัน
นะฮะเดี๋ยวกลับมาสี่ทุ่มสิบนาทีกลับมาเจอกัน
วันนี้ขอบคุณพี่กบด้วยนะคะขอบคุณค่ะพี่กบ สวัสดีค่ะ ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม